ถามว่าถอนคำร้องเป็นโจทย์ร่วมทั้งคดีแพ่งและอาญาเนี่ย
เพราะคุณแม่ได้รับเงินเยียวยาจากจำเลย
แม่ก็ตอบว่าอย่างนี้ถึงเวลาที่เขาจะต้องเยียวยาเราแล้ว
แม่บอกงั้นคุณแม่มีสิทธิ์นะที่จะได้รับเงินเยียวยา
มีแต่คนถามว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหม

สรุปว่าที่แม่บอกว่าพูดเล่นสมมุติอันนั้นก็คือ
เรื่องจริง ในใจ ในใจ ในใจสามสิบล้านนั่นแหละ
ตามที่เคยคำนวณกับคุณหนุ่มกัญชัยไง
เคย คำนวณกันไปแล้ว ในรายการโหนกระแสนั่นแหละ ซึ่งเป็นตัวแรก ที่ รายการนั้น ใช่ครับที่หลุดมา
ตัวเลขตั้งแต่แรกที่แม่คิดไว้อยู่แล้วสามสิบล้าน แต่มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ครับ
ก็เลยลดมาเหลือยี่สิบล้าน

อย่าหันหน้ามามองแองจี้หล่อนมองกล้องแล้วอ่านสคริปต์ไปนะเมื่อถาม
ก็สรุปแล้วเมื่อถามว่ายอดเยียวยารวมแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยี่สิบล้านไงหนู

ก็ไม่ถ้าไม่พอใจก็ไม่จบสินั่น
คุณแม่เขาก็ตรงดีนะ ถ้าไม่พอใจก็ไม่จบสิ
ใช่อ่อนโยนโอนไวให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
คุณแม่พอใจในสิ่งที่เขาให้มันก็เป็นน้ำใจด้วยนะเรื่องนี้
มันเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจของคนทั้งคุณแม่
ปโรเบิร์ตเราเป็นแม่ลูกกันมานานแล้ว
นานกว่าแตงโมไหมคะ?

โทษขอโทษอยากรู้ว่าหมายถึงว่าเขาเป็นแม่ลูกกันมาตอนไหน
ทั้งคู่เขาดูแลแม่มาตลอด
ซึ่งหลังจากมาสารก็รีบนำเงิน
แล้วก็แคทเชียร์เช็คไปฝากธนาคารเพราะกลัวเงินหาย

เผื่ออยากจะได้อะไรแพง

คุณแม่อยากจะได้อะไรเพิ่มบอกเขาเลย

เงินเก้าล้านสองแสนบาท
แค่นี้คุณแม่พอใจแล้ว นี่

คุณแม่ขอบอกประชาชนทุกคนว่า

คิดว่าน้องโมก็น่าจะพอใจ

ขอให้คิดใหม่ชีวิตคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
มันไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้

ชีวิตคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามมันไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้
อย่าไปคิดว่าต้องได้เท่านั้นเท่านี้น้องโมเป็นดารามีเงินเยอะมาก
พี่มด อะไรอะ แม่เล่นเองนะคนอื่นไม่ใครเล่นนะแม่เล่นเอง อะไรอะ โห หาคนเดียวเลย หา ไหม แม่มีไหม
ฮาเซ็งเฮง ครับผม น้องโม คือฉันไม่ได้อ่านสคริปต์ก่อนไงฉันเพิ่งมาอ่านสคริปต์สดๆไง
อาจจะตกใจมันผิดเหรอ น้องโมเป็นดารามีเงินเยอะมากน้องเล่นละครติดติดติดติดติดกัน ไม่ผิดไม่ผิดตาม feel
นี่ไม่งั้นไม่สามารถซื้อบ้านสองหลังได้หรอก ใช่
อืมนะซื้อรถราคาแพงก็ไม่ได้สิถ้าไม่มีเงินอะ อ่าถูก
มันก็ผ่อนปะวะ อืมรถก็ห้าล้านผ่อนเอา อืม
ไม่ถึงมันซื้อมือสองหรือมือหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้ตอนนั้นอะ

ที่โดนฉันเทศหน้าสตูวันนั้นใช่ไหมบอกอีโมงแม่เออตอนที่มัน

เออ อืม

หน่อยเถอะ ใช่ ท้อใจเหลือเกิน ใจเย็น

เมื่อกี้ถ้าเกิดแม่เป็นดาราคือได้นาตราชนะปีหน้า
หมด หมดแล้วเหรอคะพี่มด อ่าถูกต้อง ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา